เข้าสู่ช่วงที่อาจารย์สุภาพคลี่ขจายจะได้มาวิเคราะห์เรื่องหนักเรื่องหนึ่ง
ก็คือเรื่องสารอันตรายที่ใช้ในการเกษตรนะครับ
ปรากฏว่ามันยังมีความเคลื่อนไหวอยู่นะฮะ
หลังจากที่คณะกรรมการวัตถุอันตรายมีมติเลื่อนการแบนสารพิษออกไป
แล้วก็มีฝากฝั่งทั้งสองฝั่งออกมาเคลื่อนไหว
ทั้งคนที่เคยคัดค้านแล้วก็คนที่เคยสนับสนุนการใช้สารนะครับ
คุณผู้ชมติดตามการวิเคราะห์เรื่องนี้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยเลยนะครับ

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ

ข่าวธัญญากับข่าวเรื่องพาราคอตเนี่ยมันคนละแนวคนละเรื่องกันเลยจริงๆ
แต่ว่าเรื่องของสารสองตัวที่เรียกว่าสารเคมี พาราควอตกับอีกตัวหนึ่งไคลฟอริฟอส
ท่านผู้ชมที่ติดตามข่าวจำได้ใช่ไหมครับ
ว่าสารสองตัวนี้
คณะกรรมการวัตถุอันตราย
เคยมีมติประกาศให้แบน

แล้วก็ทิ้งระยะเวลาไปหลายเดือน
เพื่อให้มีการปรับตัวหาสารอื่นมาทดแทนให้เกษตรกรไปใช้วิธีการอื่น
ในการปราบศัตรูพืชปราบย่า
แต่พอมาถึงวันที่
มติการแบนมีผลบังคับใช้
ปรากฏว่ามันมีข่าวโผล่เข้ามาใหม่ว่าทางฝากฝั่งกระทรวงเกษตร
ซึ่งเขาได้รับการร้องเรียนมาจากเกษตรกรที่เคยใช้ สารเคมีเหล่านี้
บอกว่าเขาเดือดร้อนมาก พยายามจะปรับตัวแล้วพยายามจะใช้สารเคมีตัวอื่นแล้ว
แต่ว่ามันไม่มีผลได้เหมือนกับสารสองตัวนี้ในการฆ่าหญ้าในการปราบวัชพืช
ฉะนั้น ก็เลยมีข่าวออกมาว่า ทางฝากฝั่งกระทรวงเกษตรจะเสนอให้มีการทบทวน
มติของคณะกรรมการวัตถุอันตรายใหม่ ก็กลายเป็นประเด็นขึ้นมา
ถึงแม้ว่า ช่วงท้ายๆ เมื่อวาน ดูเหมือนว่าท่าทีของนายกรัฐมนตรี
ท่าทีของรัฐมนตรีอนุทินท่าทีของคุณมนัญญาที่ออกมาขวาง
จะทำให้เรื่องนี้รวมทั้งท่าทีคุณสุริยะ ก็ทำท่าเหมือนว่า จะไม่มีการทบทวนแล้ว
แต่ว่ามันยังวางใจไม่ได้
เหตุผล ที่ต้องหยิบมาคุยกันใหม่ก็คือว่า เรื่องของสุขภาพ กับเรื่องวิถีชีวิตของเกษตรกร

เพราะในเชิงสุขภาพเขายืนยันว่า สารสองตัวนี้มันทำลายสุขภาพ
คนเป็นโน่นเป็นนี่กันเยอะแยะ
แต่ในวิถีของเกษตรกรเขาบอกว่าถ้าไม่ใช้สองตัวนี้ต้นทุนเขาสูงมากขึ้น

อ้าว แล้วจะเลือกเอายังไง
ฉะนั้นวันนี้จะขอคุยกับคุณสาลีอ๋องสมหวังหน่อย
ซึ่ง ออกมาเคลื่อนไหวและโชว์ให้เห็นว่า

ไม่แบนและเลิกแบนมันจะมีผลยังไงต่อสุขภาพ
คุณสาลีอยู่ในสายตอนนี้แล้วครับสวัสดีครับคุณสาลีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่เขาต่อสู้เนี่ยเขาไม่เชื่อว่าการใช้สารตัวนี้แล้วผลลัพธ์ที่ออกมาทำให้คนเจ็บไข้ได้ป่วยกันเยอะแยะ
มีปัญหาสุขภาพอย่างโน้นอย่างนี้ตั้งเยอะแยะ เขาจึงเรียกร้องกันใหม่ว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเขาขอกลับมาใช้อย่างเดิม
คุณสาลีทบทวนมีตัวเลขมีความชัดเจนที่จะบอกกับผู้ชมอีกทีนะไหมว่า สารสองตัวนี้มันกระทบต่อสุขภาพยังไง
ในเชิงของอะไรเชิงวิชาการเชิงของการพิสูจน์เชิงของข้อมูลที่มูลนิธิมีอยู่เชิญเลยฮะ ครับ
ก็ต้องยืนยันนะคะว่าอย่างพาราควอตเนี่ย มีความเป็นพิษสูงมาก ที่จะมีพิษโดยตรงต่อ เอ่อเรียกว่าคนใช้คือ เอ่อทานเข้าไปนิดเดียวเนี่ยก็ เสียชีวิตได้นะฮะความเป็นพิษสูง ฮะ ครับ
หลายประเทศเนี่ยเขาก็ยกเลิกเพราะเหตุนี้ แล้วก็ แน่นอนอีกตัวหนึ่งเนี่ย ก็เป็นสารที่ มีปัญหาเรื่องสุขภาพเป็นสารก่อมะเร็งนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ
คิดว่าเรื่อง อันตรายเนี่ยคง เอ่อเรียกว่าเป็นที่สรุปได้แล้วก็
ฝั่งที่บอกว่าไม่มีอันตรายเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเหตุผลใหม่อะไรเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ลองนึกดูนะฮะว่าประเทศอังกฤษเนี่ยเป็นคนผลิต อังกฤษ เนี่ยเลิกใช้มามากกว่า สามสิบ ปี ฮะ
หรือประเทศจีนซึ่งตอนนี้เป็นคนซื้อไปเนี่ย
ประเทศจีนก็ไม่ได้ใช้แล้วผลิตเพื่อขายอย่างเดียว
เพราะ ฉะนั้นเนี่ยจริงๆประเทศไทยจะเป็นประเทศที่ ทิ้งขยะสารพิษอันตรายเหล่านี้เหรอคะ อืม
เพราะว่าคนที่เป็นผู้ผลิตเนี่ยเขาไม่ใช้กันหมดแล้ว
ที่เป็นเจ้าของสินค้าตัวเนี้ยเขาไม่ ใช้กันหมดแล้ว อืม
อันนี้ควรเป็นจุดยืนหนึ่งที่สำคัญเลยของรัฐบาลไทยว่า
สารเคมีที่เราใช้เนี่ยเหตุผลในการเลือกใช้เนี่ย
เราถ้าประเทศต้นทางผู้ผลิตเขาเลิกใช้เนี่ยเราไม่ควรจะใช้
แล้วประเด็นที่สองเนี่ยจริงเราก็คิดว่ารัฐบาลต้องช่วยสนับสนุนเกษตรกรนะ
อย่างเช่นการสนับสนุนให้เกษตรกรเนี่ยเข้าถึงทางเลือกในการกำจัด
เรียกว่าวัชพืชหรือ ค่าหญ้าทั้งหลายเนี่ยนะฮะอย่างเช่น ใช้เครื่องจักรใช้อุปกรณ์ ฮะ
ซึ่งขณะนี้สารเคมีเนี่ยได้เปรียบคือสารเคมีเนี่ยไม่ต้องเสียภาษี
แต่ขณะที่ เครื่องจักรเหล่านี้ต้องเสียภาษีและราคาแพงเกษตรกรก็เข้าไม่ถึงอืม
ซึ่งรัฐมนตรีเนี่ยควรจะสนับสนุนในเรื่องนี้
อย่างเช่นทำยังไงที่จะให้เกษตรกรมีอุปกรณ์เหล่านี้ยืมในราคาถูก
มีอยู่ทุกตำบลที่เกษตรกรสามารถที่จะหยิบยืมได้ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เข้าไม่ถึง
แล้วมันเลี้ยงก็เข้าใจนะฮะว่ามันก็เหนื่อยถ้าคนคิดว่าย่าเนี่ยเป็นศัตรู
แต่ขณะที่ทางวิชาการอีกส่วนหนึ่งก็คือหญ้ามันไม่ได้เป็นศัตรูกับพืช
เพราะฉะนั้นเราจะทำให้ย่าเนี่ยเป็นมิตรกับพืชอย่างไร
อย่างเช่นสมมุติแน่นอนทฤษฎีโคกหนองนาโมเดล
เนี่ยมองว่าย่าเนี่ยเป็นมิตรกับธรรมชาติเป็นมิตรกับพืชที่เราปลูกด้วยซ้ำไปนะคะ
อันนี้เป็นอันหนึ่งแล้วก็คือคืออีกเรื่องหนึ่ง
ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากในการกำหนดนโยบายของรัฐบาลก็คือ
คือขณะนี้มันคล้ายกับว่าเราประกาศว่าประเทศเราเนี่ยมีนโยบายสาธารณะแบบนี้
ซึ่ง รัฐบาลก็ออกพระราชกฤษฎีกาเมื่อวันที่หนึ่ง หนึ่งมิถุนา อืมครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแจ้งประเทศอื่น
แต่พอมาวันนี้ยังไม่ถึงคือยังยังเรียกว่าเรากำลังจะทำอย่างนี้
คุณก็บอกว่าเราจะไม่เอาแล้วคือเรียนคิดว่าเราไม่ได้เล่นขายของ
นี่คือนโยบายสาธารณะเพราะฉะนั้นสิ่งที่บริษัทเขาทำก็คือ
ไป ฟ้องกรรมการวัตถุอันตรายว่าที่เขาเพิกถอนสองตัวเนี่ยไม่ชอบ อืมอืม
ซึ่งเราคิดว่าอันนี้โอเคเพราะว่าคุณก็ใช้สิทธิ์ในกระบวนการยุติธรรม
เพราะฉะนั้นถ้ารัฐมนตรีเกษตรจะ เปลี่ยนแปลงเรื่องนี้
ก็ควรจะไปเป็นโจทย์ร่วมกับบริษัท อืมคือทำให้มันชัดเจนไปเลย
เพราะว่าอย่างอาจารย์สุภาพคงทราบดีนะฮะ
ว่าสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยเมื่อผู้บริโภคเอ่อ
มีปัญหาเรื่องคดีไปศาลเนี่ยสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ย
จะยุติทันทีเพราะถือว่าไม่แทรกแซงกระบวนการยุติธรรม
ซึ่งกรณีนี้เรียนก็ว่าเหมือนกัน
ก็คือ รัฐมนตรีเนี่ยไม่ควรดำเนินการ กลับไปกลับมา
หรือ เรียกว่าทำนโยบายสานะเมื่อสามเดือนที่แล้ว

อย่างนี้มันไม่ใช่ท่าทีที่ดีของประเทศ
แล้วถ้าเราคิดว่ามันไม่เป็นธรรมจริง
ก็กระทรวงเกษตรก็ไปเป็นโจทย์กับบริษัทสารเคมีเลย
อืม ซึ่งขณะนี้ซิงจินต้าแล้วก็สมาคมเนี่ย

เพราะฉะนั้น เนี่ยอันนี้ ควรจะเป็น สิ่งที่มัน อืม อืม

แต่ไม่ใช่กลับมานำเรื่องว่าอ้าวตอนนี้เราเปลี่ยนใจแล้ว นะฮะ
เพราะว่าจริงกลุ่มที่มาร้องเรียนก็คือกลุ่มเดิม

ไหมฮะไม่ได้มีข้อมูลใหม่
นายกควรจะวางท่าทียังไง
เพราะว่าเรื่องนี้มันก็เป็นกึ่งกึ่งการเมือง
คือทางกระทรวงเกษตรเนี่ยเขาก็อยากหาเสียงกับเกษตรกร
เกษตรกรเขาบอกว่าพอแบนสองตัวนี้แล้ววิถีชีวิตเขาเปลี่ยนไป
เขาเดือดร้อนเขาต้องลงทุนมากขึ้น
สารเคมีที่เอามาใช้ใหม่เขาก็พยายามลองดูแล้วมันสู้ของเก่าไม่ได้
อะไรทำนองเนี้ยนายกควรจะมีท่าทียังไง
คือเรียนคิดว่านายกเนี่ยควรเดินหน้าเพราะประเทศเราเนี่ย
ก็ต้องถือว่ากว่าจะผ่านนโยบายสาธารณะเหล่านี้ได้เนี่ย
มันมีกระบวนการกลั่นกรองมาไม่น้อย
แล้วเรื่องนี้เนี่ยจริงก็ใช้เวลาตั้งหลายปี
กว่าจะตัดสินใจแบนสองตัวแล้วก็จำกัดการใช้หนึ่งตัว
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นนายกเนี่ยก็ควรที่จะชัดเจนว่า
ต้องเดินหน้าเรื่องนี้แล้วเอ่อสิ่งที่จะต้องทำเนี่ย
ก็คือทำต้นแบบให้เห็นว่าขณะนี้
คือเราเครือข่ายองค์กรผู้บริโภคก็ดี

เครือข่ายที่ทำงานเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพก็ดี
เราไม่ต้องการให้เกษตรกรไปใช้สารเคมีตัวใหม่
นะคะแต่เราต้องการให้เกษตรกรเนี่ย
เรียกว่าสนับสนุน ทิศทางของเกษตรที่พึ่งสารเคมีให้น้อยลง
โดยใช้เครื่องจักรเครื่องมืออื่นในการทำงาน
เพราะเราคิดว่าถ้าเราอยากเปลี่ยนทิศทางของประเทศไปสู่เกษตรอินทรีย์จริงเนี่ย
อันนี้เป็นจังหวะก้าวที่สำคัญ นะคะครับ
แล้วรัฐบาลเองก็ใช้เงินจำนวนมากนะฮะ
สนับสนุนเรื่องโคกหนองนาโมเดล
เพราะฉะนั้นนี่ยิ่งเป็นโอกาสให้กระทรวงเกษตรเนี่ยเอ่อ
เปลี่ยนท่าทีเหล่านี้ในการสนับสนุนให้เกิดเกษตร อินทรีย์จริงๆครับ
เกษตรกรเนี่ยควรได้รับการสนับสนุนนะฮะ
ทำความ เข้าใจ และจริงๆมีรูปธรรมเยอะมากเลยค่ะ อืม อืม
สุภาพว่าคนที่ทำห้าไร่ก็ทำได้สิบไร่ก็ทำได้

หรือแม้ทั้งบริษัทมิตรผลเขาก็ไม่ใช้พาราคอต

เอาล่ะเดี๋ยวมันยังมีเหตุผลมากมายเลยครับ
เอาคร่าวแค่นี้ก่อนเพื่อชี้ให้เห็นว่า
นี่คือเหตุผลหนึ่งที่ยังต่อสู้เรื่องนี้ต่อนะ

ขอบคุณ นะคุณสาลี ครับ ครับและ นี่คือ ครับ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เดินหน้า ขอบคุณค่ะ
และนี่คือเรื่องของสารเคมีสองตัว
วันหลังจะได้คุยกับภาคการเกษตรเขาบ้าง
เพราะว่าเขาก็มีข้อมูลของเขาอีกเยอะ
แต่ว่าแน่นอนสุดท้ายต้องตัดสิน ว่าจะเอายังไง
ปล่อยไว้คาราคาซังแบบนี้ไม่ดีเลยครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ

คาราคาซังก็จะสับสนกันไปหมดนะฮะ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ
รับฟังการวิเคราะห์เรื่องต่างจากอาจารย์ได้ในข่าวเที่ยงไทยรัฐของเราทุกวันเลยนะฮะ ใช่ค่ะ